ไปดูบรรยากาศสนุกๆกันบ้างดีกว่า

เขาเรียนวิธีการจับควายกลางปลักโคน
ฟังชื่อแล้วก็ดูสนุกสนานแล้วนะคะ
แต่จะมีลีลาอย่างไรที่คลิปนี้กลายเป็นไวรัล

แต่เหนื่อยทั้งควายเหนื่อยทั้งคนนะคุณ

แต่ก็สมัครสมานสามัคคีอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศสุดคลื้นเครงค่ะ
ขณะที่นักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังฝึกล้อมจับควาย
คอกเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดบุรีรำนะคะ
ชายหนุ่มรายหนึ่งเนี่ยค่อยย่องเข้าไปต้อนควายให้จนมุม
ก่อนจะใช้เชือกคล้องคอควายไว้นะคะ
ขณะที่หนุ่มเพื่อนร่วมคณะก็ช่วยกันออกแรงดึง

ล้มกลิ้งลื่นจมปลักโครนอยู่หลายครั้งค่ะ
สุดท้ายต้องใช้แรงคนถึงสี่คนนะคะช่วยกันจับควาย
ท่ามกลางเสียงเชียร์แทรกด้วยเสียงหัวเราะของเพื่อน
ที่คอยลุ้นเอาใจช่วยค่ะ
โดยคลิปนี้ก็โพสต์โดยผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าวิชยะสุภารมนะคะ
ระบุว่าน้องในคลิปคือนักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์
จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์

ไอเสือถอยกระบือบุกอย่างฮา
สั้นแค่นี้อย่างฮาจริงนะคะ
ก็เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุกสนานนะคะ
ประสบการณ์นอกห้องเรียนคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนสาขาสัตวศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ
ก็จะศึกษาเกี่ยวกับสัตว์เศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นไก่หมูโคกระบือเป็นต้นนะคะรวม
ถึงศึกษาสรีระสัตว์การจัดการดูแลที่อยู่อาศัย

โดยเน้นการเลี้ยงสัตว์เพื่อการส่งเสริมรายได้ของเกษตรกรค่ะ